ต้องฟังข่าวนี้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะทำเงินได้เป็นแสนเลย
การทำเงินอีกมุมนึงใช่ฟังดีดีก่อนคือผมลักษณะนี้เขาบอกว่า
เขาเรียกกันว่าเป็นผมผีช่อเป็นชื่อเรียกนะคะนี่ค่ะทีมข่าวเราไปที่
วัดหนองกระดี่นอกในตำบลหนองยายดาอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ไปพบนางหวนการสังอายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของผมผีช่อราคาหนึ่งแสนบาท
คือลักษณะผมผีช่อเนี่ยนะคะมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
คือมันจะจับกันเป็นก้อนเป็นปมยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรหรือแปดนิ้ว
ยายหวนบอกว่ายายเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่วัดนี้ได้สิบปีแล้ว
ก็เลิกรากับสามีลูกนี่ก็ไม่ได้เห็นหน้ากันมานานมากแล้วแหละ
ก็มาอาศัยวัดอยู่มาดูแลงานต่างในครัว
ขัดห้องน้ำปัดกวาดเช็ดถูรับใช้พระในวัด
ซึ่งวัดก็ให้ค่าแรงยายวันละสามร้อยบาททุกวัน ยายหวนบอกว่า
ยายไม่ได้มีผมผีชอบแบบนี้ตั้งแต่เกิดนะมันเกิดขึ้นตอนยายอายุสี่สิบห้าปี
ยายหลับและฝันว่ามีกุมารสององค์มาเข้าฝันบอกขอมาอยู่ด้วยได้ไหม
ยายก็บอกเอ้าจะมาอยู่ยังไงล่ะกุมารตอบสั้นขออยู่บนหัวก็แล้วกัน
กุมารว่าอย่างนั้นค่ะพอรุ่งเช้ายายลืมตาตื่นมาปุ๊บ
ยายบอกผมยายก็มีลักษณะยุ่งยุ่งคอติดกันจนเป็นปมหนากว่าเส้นผมปกติของคนทั่วไป
หลังจากที่ฝันว่ากุมารสององค์อยากจะมาขออยู่บนหัวแล้วตื่นมาผมขดขดกัน
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็ยาวมาเรื่อยในลักษณะที่ขอติดกันเป็นปมอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็นักข่าวเราก็ถามนะว่า ยายไม่คิดจะตัดทิ้งเหรอ
มันดูน่าจะแบบเอ๊ะมันสางไม่ได้มันรำคาญหรือเปล่า
เชื่อเขาไม่ให้ตัด เออใช่ยายบอกแบบนี้จริงยายบอกยายไม่ตัด
เพราะเป็นความเชื่อว่าเนี่ยที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะกุมารมาอยู่กับยาย
มาช่วยคุ้มครองรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เวลาถ้าป่วยเนี่ยก็จะหายเร็วกว่าคนทั่วไป
แล้วนี่เห็นรูปนี้ไหมคะ ถึงขั้นมีคนเอารูปยายกับผมผีช่อของยายไปวาดไว้ตรงกำแพงวัดอะ ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าลักษณะผมผีช่อเนี่ยมันเหมือนกับนางผมหอมในโบราณคดี
เป็นลักษณะแบบนี้ยายหวนก็บอกว่าเนี่ยยายก็ไม่เคยตัดก็ปล่อยยาวจนถึงเท้านี่แหละ
แต่ยายไม่ได้ไม่สระผมนะอย่าเข้าใจผิดนะทุกคนที่ว่าจะไม่สระไม่สางไม่ใช่นะคะ
สระผมปกติเลยก็เอาน้ำสะอาดเอาแชมพูสระผมเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละ
แล้วก็อย่างที่บอกวัดจ้างช่างมาวาดรูปยายติดผนังเลยนะคะตรงห้องน้ำที่ยายดูแลเป็นประจำไว้
ให้เป็นอนุสรรำลึกถึงยายหวนซึ่งเนี่ยคนจะชอบเรียกกันว่าป้าหอมหรือยายหอม
เพราะว่าผมแกเหมือนนางผมหอมไงก็เลยอยากเรียกแบบนั้น
แต่ว่าตอนนี้ที่หลายคนเห็นว่าผมยายจากที่ยาวขนาดในภาพบนผนังเนี่ย
ตอนนี้มันเหลือกระจุกอยู่นิดเดียวใช่ไหมยายบอกสามปีก่อนมีพระมาขอตัดผมยายไป
จะเอาไปไว้ในยอดเจดีของวัดที่เชียงใหม่ให้เงินมาแสนหนึ่งเป็นค่าตัดผม
ตัดไปคะเนี่ย ก็เขาพระมาขอทำไงอะมันขัดไม่ได้ทำพิธีมีใบตรงใบสี
เขาพร้อมเสร็จเรียบร้อยก็ทำนะนะ เขามาขอบูชาไปเท่าไหร่ฮะ เขาเขาขอบูชาแต่แรกขอหมื่นหนึ่งอย่างก็
ไม่ให้ไง มือเหนือคนให้เหนือกันนั้นเยอะแยะไม่เอาเขา แต่นี้ก็เป็นพระไง
เข้าองค์ เขาเขาเขาเขาล่าสุดเขาให้ราคาเท่าไหร่ถึงยอมตัด
เขาใส่ซองให้เลย แสนหนึ่ง จ้ะมาทำพิธี ตัดพระตัด กุบกุบกุบ เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน แล้วมาทำพิธี เขาไปทำอะไรเขาบอกไหม ใส่ยอดเจดีย์
ยายบอกพอตัดไปแล้วผมก็งอกออกมาเกาะม้วนขดเป็นปมเหมือนเดิมอะค่ะ
และตั้งแต่วันนั้นที่พระตัดเนี่ยยายก็ไม่คิดจะตัดผมอีกเลยนะคะ
หลายคนเข้ามาติดต่อบ่อยบอกเออขอตัดผมยายไปทำของขลังอะไรหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยายไม่ยอมยายบอกว่าถ้าตัดผมผิดวิธีเนี่ยยายจะป่วยยายจะไม่สบาย

คุณผู้ชมคะ คำถามคือผมผีช่อเนี่ยมันเป็นความเชื่อในลักษณะไหนยังไงอะไรแบบนี้เนาะ
เราก็เลยไปหาคำตอบมาให้นะคะ
ผมผีช่อเป็นตำนานความเชื่อที่เขาเล่าว่าเป็นลักษณะของผมที่มัดเป็นปมติดกันโดยไม่รู้สาเหตุ
อยู่ดีคืองอกมาแล้วเป็นอย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็สางไม่ได้ด้วยนะจะมีอยู่สองประเภทนะคะ
ประเภทแรกก็คือได้แก่คนที่อธิษฐานบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่อดีต
พอเกิดมาในชาติปัจจุบันก็จะเนี่ยมีผมในลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นการย้ำเตือน
อย่าหลงทางนะยังคงต้องบำเพ็ญเพียรบารมีต่อเนื่องในชาตินี้ด้วยนะ
เป็นเหมือนสิ่งมาเตือนใจค่ะประเภทที่สองก็คือผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้ว
แล้วก็ผู้ที่มีผมในลักษณะแบบนี้จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในธรรมนองคลองธรรม
ห้ามตัดนะนอกจากบุพการีหรือคนที่มีคาถาอาคมเก่งกล้า
ถ้าตัดเองเนี่ยอาจจะไม่สบายหรือว่าอาจจะโชคร้ายนะคะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของตำนานและความเชื่อของผมผีช่อ
คุณผู้ชมคะเราเคยเล่าข่าวลักษณะแบบนี้
มีหลายท่านมีภาพให้ดูเลยยาวบางทียาวถึงพื้นเลยนะ
คือมีหลายจังหวัดนะคะที่มีผู้หญิงที่มีเส้นผมแบบนี้
อย่างล่าสุดที่จังหวัดตรังป้าเจียมอายุห้าสิบแปดผมผีช่อยาวแบบเกือบสองเมตรอย่างนี้
เจียมบอกว่าเมื่อก่อนเส้นผมเหยียดตรงเหมือนคนปกติทั่วไป
แต่สาเหตุที่ผมเป็นแบบนั้นเพราะฝันฝันว่ามีผู้หญิงสวยเลย
นุ่งขาวห่มขาวมาบอกว่าเอาไหมมีของดี
เจียมบอกอ้าวแต่ไม่รู้เป็นอะไรพอตื่นมาผมเป็นแบบนั้นเลย
จากผมแบบปกตินะตื่นมาผมเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็ไว้มาเรื่อย
เจียมบอกในส่วนของป้าเจียมนะถูกลอตเตอรี่ตลอดเลยอะ
ไม่เคยตัดค่ะเพราะกลัวว่าตัดแล้วจะไม่สบาย
มีหลายท่านค่ะหลายคนที่เป็นผมลักษณะแบบนี้เคยเห็นอยู่
ก็เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมก็ไม่รู้แหละก็ต้องลองดู
บางทีอย่างที่บอกค่ะถ้าเราไม่สระผมหรือไม่อะไรไม่ดูแลรักษามัน